ระทึกยุบพรรคอนาคตใหม่ ติดตามชมรายการพิเศษ อังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาจนจบการพิจารณาคดี
ดำเนินรายการโดยสุภาพคลี่ขจาย และภาคภูมิพันธ์สถิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
อนาคตพรรคอนาคตใหม่จะอยู่หรือไป ต้องติดตาม
โดยสุภาพคลี่ขจายและภาคภูมิพันธ์สถิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒